ผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเร็วมาหวัดเสียวอยู่ในซอยนะครับ
ร้านขายของที่อยู่ในซอยเขาก็เรียกเตือนเนี่ย
พอเรียกเติมผมอยากให้คุณผู้ชมดูนะ

มันไม่ต้องตอนไหนแต่ถ้าน้องชนขึ้นมามันจะยังไง

ไปเรียกมาลูกมีพวกเท่าไหร่เรียกมาเลยเข้ามา

ดีดไหม คุณผู้ชม ดีดไหม นะครับ แล้วที่สำคัญผมไปเห็นคอมเมนต์ในคลิปนี้
เขาบอกว่าคุณป้าคนนี้ถ้าเป็นรถก็รถซุปเปอร์คาร์แหละจากศูนย์ถึงร้อยโอ้โหป้าไวจริงๆ
นะครับตอนแรกยังพูดแบบลูกหนูหนูอยู่เลยนี่นะครับผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาชวัดเฉวียน
ในซอยเขาก็เตือนกันนะดิว่าอย่าขี่อย่างนี้อย่าขี่เร็วมันอันตราย
ม้วนงอไปหมดนะครับมีการบอกปลายสายไอ้มือที่ที่ถือน่ะ
เขาเอาโทรศัพท์เสียบกับในหมวกกันน็อกไว้นะคุณผู้ชมนะถ้าใครดูดูไม่
นี่แหละครับผู้สื่อข่าวต้องลงพื้นที่ไปคุยกับนายทาตี สากัดนะครับ
อายุยี่สิบห้าปีเป็นเจ้าของร้านตัดผมเล่าบอกว่าเมื่อช่วงสายของเมื่อวานนี้
ผู้ชายในคลิปขี่รถเข้ามาในซอยจรรย์สนิทวง๒๓
ปกติเขาก็มาอยู่บ่อยนะนะมาหาพี่ชายที่อยู่ในซอยนี้
ชอบขี่รถเร็วขี่รถเสียงดังที่ผ่านมาก็ไม่ได้เคยเตือนเคยว่าอะไรไป
เมื่อวานนี้เขาขี่รถพุ่งพลวดออกจากซอยนะครับโดยไม่ระวังรถคันอื่นเลย
ก็ไปเตือนเขาพี่เตือนเขาแรงเปล่าเตือนแบบนี้น้องพี่ครับเมื่อกี้พี่ขี่ออกจากซอยเกือบชนคนแก่
พี่ขี่ช้าลงหน่อยได้ไหมครับเตือนแบบนี้คุณผู้ชมจากนั้นเขามีอาการแปลก
ทำท่าจะหยิบไอ้เหล็กแหลมเป็นเหล็กขูดชาร์ปอะนะนี่นี่นี่นี่นี่หลักฐานคาคลิปเลยนะครับ
ขึ้นมาทำท่าจะแทงดีเขาหลบทันนะครับแล้วเถียงกันอยู่อีกพักหนึ่ง
เขายังจะขอดูหลักฐานกล้องวงจรปิดนะซึ่งนะครับบอกเออเนี่ยไปตามดูได้ที่ร้านตัดผมนะครับ
ซึ่งอยู่กลางซอยพอเขาขี่รถตามมาเหตุการณ์ก็ไปตามในคลิปก็คือ
เถียงกับพี่ร้านขายขนมปังนะครับพี่ทาตีก็ลงไปลงบันทึกประจำวันไว้ดิ

พี่ครับเมื่อกี้พี่ขับรถเกือบชนคนนะครับ
พอเขาได้ยินปั๊บเขาตกใจ
แล้วก็อาการออกเลยก็ควักเหล็กเข้ามาแทงผมก่อนรอบแรกเลย
ก็เจ้าตัวก็บอกผมอยากดูกล้องว่าชนตอนไหนชนอะไร
ผมก็บอกว่ามันเกือบชนครับพี่ผมไม่มีกล้องหรอกอย่างในคลิปเลย
ก็ กูจะดูกล้องเขาบอกว่าพี่กูเป็นรุ่นใหญ่อยู่ในซอยนี้นะ

ผมก็เลยตามพาเขามามาตรงจุดในคลิปที่สามคลิปที่เป็นประเด็นเลย
ครับก็มาเจอพี่ตา พี่ตาเป็นคนช่วย
พี่สังเกตดูเลยซอยมันไม่ได้ใหญ่โตมากอะพี่

ลักษณะท่าทางเราดูด้วยตาเปล่านี่ก็คือว่า ไม่ปกติแล้ว เต็มถังครับ
นางสาวลักษณะเสือพลายอายุสี่สิบสี่นะครับ
เป็นผู้หญิงในคลิปเสียงในคลิปโอ้พี่เหรอสุดยอด
แม่ค้าขายขนมปังกลางซอยเล่าบอกว่า
เห็นเหตุการณ์ผู้ชายคนนั้นจะแทงน้องร้านตัดผมแล้ว

แต่เขาดีดเหลือเกินและเถียงด้วยเถียงเก่งนะครับ

แต่มีวัยรุ่นบอกว่าเมื่อเช้าเห็นมาบิดรถอยู่หน้าปากซอยเหมือนกัน
มันก็บอกว่าไหนขอดูคลิปผมจะผมจะชนใครผมขอดูคลิปไอ้น้องเขาตัดผมมันก็เลยมาจอดรถตรงนี้แล้วก็นั่น ตรงหน้าร้านพี่ก็คุยกับเขาดีๆแหละว่าเอออย่าขี่เร็วขี่เบาๆว่าคนในซอยมันมันมีเด็กมีคนแก่เยอะมันก็แบบชนตอนไหนไหนชนบอกมันไม่ได้ชนตอนนี้หรอก ตรงนี้คือตรงหน้าร้าน
แต่ถ้าชนขึ้นมาล่ะมึงจะมาขอคำมามาขอโทษทีหลังเหรอ
มันไม่ใช่มันบอกผมไม่ขอโทษหรอก
มันพูดอย่างนี้มันก็แล้วมันก็ดีดแล้วก็เป็นตามคลิป
เขาน่าจะเต็มอะเต็ม
คาราเบลอะ เขาไม่รู้โดนตัวไหนมาแต่ไอ้ดีดดีดแน่นอนอะ
ชอบอะชอบพี่แม่ค้า เออพี่เป็นคนตลกนะเนี่ยนะครับ
เมื่อช่วงสี่โมงเย็นที่ผ่านมาตำรวจจับได้แล้วนะ
นายชัยยาอายุยี่สิบแปดปีนะครับผู้ก่อเหตุนะครับไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดจับได้ครับ
จากการตรวจค้นพบว่าป้ายทะเบียนรถแล้วก็เหล็กขูดชาร์ป
ที่ใช้ทำร้ายผู้เสียหายซ่อนอยู่ใต้เบาะนะครับ
แม่ ยังรอผลตรวจอยู่เหรอ
คุณผู้ชมครับผลตรวจปัสสาวะยังไม่ออกรอผลตรวจอยู่
ไหนถามว่ายังไงแล้วจะตอบว่ายังไงลองฟังดูหน่อยฮะ
นะครับก็ไม่ได้อะไรมากนัก

คุณตำรวจนะรออยู่นะรอผลตรวจปัสสาวะอยู่นะอยากรู้จริงๆ
ก็พอจะเห็นอากับกิริยานะคะ
มาดูที่ชนบุรีกันต่อคุณผู้ชมค่ะ